กลับมาติดตามสถานการณ์ไฟป่ามีคลิประทึกให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะคือเป็นเหตุการณ์ไฟป่าที่ลำปางวันนี้เนี่ยวันที่สี่แล้วเนี่ยนะคะ
คือสถานการณ์ก็ยังคงรุนแรงอยู่เลยทั้งผอเหยี่ยวไฟป่า
ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคือถ่ายคลิปให้เราได้เห็นเลยค่ะ
ว่าสถานการณ์มันรุนแรงขนาดไหนเดี๋ยวดูคลิปแรกกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นใกล้กับหน้าด้านหน้าสถานีทวนสัญญาณของช่องสามกับช่องเก้า
ที่อยู่บนยอดดอยพระบาทที่จังหวัดลำปางนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปคนนี้เนี่ยคือนายอิสเรจิรารัตน์เป็นผอชุดเหี่ยวไฟ
ก็ฉีดน้ำแล้วก็มีการทำแนวกันไฟไม่ให้ไฟป่ามันลุกลามเข้าไปที่บ้านพัก
หลังสถานีส่งสัญญาณบนดอยพระบาทแล้วดูสิคือไฟเนี่ยมันก็จะไหม้บ้านพักทั้งหลังแล้ว
เมื่อกี้พอชุดเหยียวไฟบอกไฟกำลังจะไหม้แล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานแล้วก็หลายจังหวัด
มีการสนที่กำลังกันแล้วก็เอาอุปกรณ์ไปดับไฟป่า
ทำแนวกันไฟป่าทั้งภาคพื้นแล้วก็ทางอากาศ
รวมถึงมีการระดมพลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
ทีนี้นอกจากคลิปแรกที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วเนี่ย
ยังมีคลิปที่ผู้ว่าลำปาง

ก็ตรวจแนวกันไฟใกล้กับสถานีทวนสัญญาณแบบนี้

ดูสิลมมันเปลี่ยนทิศ
แล้วก็เลยทำให้ไฟป่าที่มันไหม้อยู่มันตีกลับเข้ามาค่ะ
ตอนนั้นผู้ว่าก็กำลังถือถังน้ำจะช่วยดับไฟนะ

แล้วกลุ่มควันรวมถึงไฟมันโอบล้อมแบบนี้ค่ะ

ส่วนอีกคลิปนึงค่ะคลิปสุดท้าย
เป็นคลิปที่นายเกษมเป็นชาวบ้านผาลาดถ่ายไว้ตอนหัวค่ำ
คือภูเขารอบดอยเนี่ยไฟป่ามันไหม้เป็นแนวยาวเลยนะคะ
แล้วก็บนภูเขาระยะทาง สาม กิโลเมตรมันทอดตัวตลอดแนวดอยพระบาท

เป็นไฟสีแดงแดง เป็นทางยาวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งดับไฟหลายจุดนะคะ
ทั้งที่ห้วยตาดทั้งที่ดอยกิวพระเจ้าแล้วก็บริเวณดอยฝรั่งค่ะ